ช่วงนี้ติดตามข่าวเศร้าในแวดวงการเมืองนะคะ
ซึ่งพลเอกนิวัฒน์ศรีเพ็ญอดีตเจ้ากรมพระธรรมนูญ
สมาชิกสนทแล้วก็สนชนะคะ
แล้วก็ยังเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ
ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งตับอ่อน

ในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวัดธาตุทองนะคะ
พลเอกนิวัฒน์ศรีเพ็ญกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ.
ได้ถึงแก่อนิจกรรมในวัย หกสิบเอ็ด ปี
ด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาที
วันพรุ่งนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอับศพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ที่สาลาสยามสิทธิการหรือสาลาสี่วัดธาตุทอง
พร้อมมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
กำหนดตั้งสวดพระอภิษฐรรมห้าวัน
และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันเสาร์ที่ สาม กันยายนนี้
ขณะที่ก่อนหน้านี้พลเอกนิวัฒน์ก็ได้เข้าประชุมกรทเป็นครั้งสุดท้าย
เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
และได้ขอตัวต่อที่ประชุมกรทกลับไปพักรักษาอาการป่วย
มะเร็งตับอ่อนซึ่งได้พักรักษาตัวมาเป็นเวลาสามเดือนแล้ว
พลเอกนิวัฒน์ศรีเพ็ญเกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี
รับราชการครั้งแรกในตำแหน่งประจำกองกฤษฎีกาทหารและการต่างประเทศ

นอกจากนี้เคยรับราชการในสายงานเหล่าทหารพระธรรมนูญ
ในตำแหน่งอายการทหาร ตุลาการพระธรรมนูญฝ่ายศาลทหารกรุงเทพ

ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ส่วนตำแหน่งล่าสุดได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรทเมื่อปี สองพันห้าร้อย